เราก็อยากพาคุณผู้ชมไปที่นี่สุราธานี
พาไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่สุดปัง นี่ ใช่ปกติเรานึกถึงแต่ระนองถูก เฮ้ย มีบ่อน้ำพุร้อนด้วยเหรอ

ใหญ่ ชายใหญ่ เออ ค่ะ แต่ว่าแวะที่สุราษฎร์ตรงนี้ก่อน เลยนี่ค่ะบ่อน้ำพุร้อนเขาพลูนะคะตั้งอยู่ที่บริเวณหมู่ห้าตำบลท่าเรืออำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ป่าพลูแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูงมากบริเวณโดยรอบนี้ร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาชนิดเลยนะคะเหล่านักท่องเที่ยวเอืม ขาก็จะมาเดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติกันสำหรับใครที่เป็นสายแบบเดินป่า ถ้าหากเดินสำรวจจนคุณเมื่อยแล้ว นี่
ที่นี่เขามีบ่อน้ำผู้ร้อนที่เกิดตามธรรมชาติด้วยนะให้นักท่องเที่ยวสามารถแช่เท้า
แช่ตัวให้มันผ่อนคลายจากอาการเหนื่อยเมื่อยล้า อ๋อเหรอ
บ่อน้ำผู้ร้อนแห่งนี้นะคะจริงคุณรู้ไหมว่ามีมาตั้งแต่สมัยโบราณการมาแล้ว
แต่จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่แหละถึงได้ขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ
ที่ทุกคนสามารถเข้าไปเที่ยวได้ก็เลยสร้างเป็นบ่อแช่เท้า
ตัวคือเขาจะต้องแยกกันนะคุณสำหรับแช่เท้าอย่างเดียว
แล้วก็สำหรับที่แช่ตัวได้อะไรแบบนี้นะคะสวยงาม
แล้วก็เป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติด้วยผมว่ามันดูมีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะ
ใช่ค่ะก็นี่แหละอย่างที่บอกแหละว่ามีความเป็นธรรมชาติสูงมาก
ก็เลยทำให้คนทั้งในทั้งนอกพื้นที่เนี่ยโหดีใจมาก แล้วนี่ทำอะไร
ต้มไข่ เวลาไปเหมือนไปต่างประเทศอะ
ต้องไปต้มไข่ที่บ่อน้ำผู้ร้อนอันนี้บ่อแช่เท้า
นี่สำหรับแช่เท้านะ แช่เท้าคือลงได้แต่เท้านะ
เขาจะมีให้ล้างเท้าก่อนอะไรแบบนี้ ไม่ใช่พูดพลาดโดดลงไปไม่เอานะ
จริงแล้วคือการที่ไปแช่น้ำร้อนมันก็ลดอาการแบบเมื่อยล้า
คลายปวดเมื่อยจากการทำงานใช่ไหมคุณดูสิ
แล้วเนี่ยค่ะใครที่อยากจะไปเที่ยวบ่อน้ำผู้ร้อนเขาภูนะคะ
สามารถสอบถามได้เลยอยู่ห่างจากตัวเมืองสุราชเพียงแค่ยี่สิบเอ็ด

สอบถามเส้นทางได้ที่ทททสำนักงานสุราธานีเลยจ้า
จริงคนสุราชส่วนใหญ่ก็เนี่ยมักจะชวนเราไปเที่ยวเกาะสมุย
อย่างเมื่อสักครู่คุณชายใหญ่ที่ส่งข้อความไลน์มา
บอกอยากชวนเราสามคนไปเกาะสมุย
แต่จริงที่สุราชมันยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะ

เออก็น่าไป
สุราธานีเขาจะมีจุดท่องเที่ยวหลายจุดนะ
ทางภาคใต้อย่างที่บอกเที่ยวน้ำก็ได้เที่ยวเขาก็ได้